เรื่องดีพาคุณผู้ชมเข้าโค้งกันนิดนึงนะคะ
เรื่องตัวเลขถึงจะยังไม่ใช่โค้งสุดท้าย

คุณผู้ชมค่ะพี่ฝนธนสุธรเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ใจดีแหม
โชว์ตัวเลขให้เราด้วยนะ นี่เลยค่ะ ภาพนี้เลยเป็นต้นเรื่อง คือเมื่อวานเนี่ยพี่ฝนเดินทางไปไหว้เจ้าแม่นางขามที่วัดประดู่ตะบองค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนหน้านี้พี่ฝนเขาก็เคยไปมาแล้วนี่ไม่อยากไม่อยากจะคุยได้โชคได้ลาบกลับบ้านมาเพียบเลย
นะคะไปอีกครั้งรอบนี้ค่ะพี่ฝนค่ะเลยกระซิบบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเป็นคลิปแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่แจ็คช่วยดูนิดนึงนะ
อยู่ที่วิจารณญาณในการจดจำและนำไปใช้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ฝนเนี่ยบอกไว้ด้วยนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่วัดเนี่ยมีการจัดพิธีเททองหล่อพระมหาจักรพรรดิค่ะ
พี่ฝนทราบข่าวก็เลยเออเดี๋ยวไปไหว้ขอเจ้าแม่มาด้วยนะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

เพราะว่าการไปครั้งนี้พี่ฝนบอกว่าแอบไหว้กุมารมาด้วยนะอืม
อยากจะขอแจกโชคให้กับแฟนนิดนึงคุณผู้ชม
พี่แจ๊คนิดนึงผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขเห็นอะไรบ้าง
จากการคำนวณของดิฉันแล้วนะคะพบว่า หก แปด หก ถ้ากลับไปก็ เก้า แปด เก้า แล้วแต่ความเชื่อ
อะไรนะคะนอกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะแม่อ๋อมสกาวของเรา
แม่อ๋อมสกาวพาวิบวิบของเราพี่อ๋อมสกาว
คุณผู้ชมโชว์ตัวเลขเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมมาซูม ตัวมอดใช่ไหมตัวมอด

เฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะแล้วแต่ความเชื่อเลย
มีลุ้นมีลุ้นไม่ใช่อะไรที่มาบอกตั้งแต่วันนี้

ดิฉันชอบที่คุณสัญหาคำมากเลย

เออคิดได้ยังไงคนเราถ้าไม่หมกมุ่นเรื่องนี้ไม่ได้
เอ็นดูสีสันสีสันคุณผู้ชมเอามาดู